เป็นข่าวของคุณปอทฤษฎีวันนี้ก็เข้ามาหลายวันแล้วนะยี่สิบสี่วันแล้วค่ะ
แต่ว่าเขาบอกเลยนะคะว่าแม้จะอยู่นานค่ะ
แต่ว่าครอบครัวสาวงยังมีกำลังใจที่ดีมากขึ้นทุกวันนั่นเองนะคะ
กว่าหนึ่งสัปดาห์แล้วที่ตอนนี้ไม่มีประกาศความคืบหน้าอาการป่วย
ของคุณปอทฤษฎีออกมาจากทีมแพทย์โรงพยาบาลรามาธิบดีค่ะ
แต่ว่าจากการเฝ้าติดตามของสื่อมวลชนก็สังเกตได้ว่า
ใบหน้าของทุกคนในครอบครัวชาวงเนี่ยเต็มไปด้วยรอยยิ้มแล้วก็เปี่ยมไปด้วยความหวังด้วย
เมื่อวานนี้ค่ะศาสตราจารย์แพทย์หญิงจิรพรเหล่าธรรมทัศน์

และข้อความส่งกำลังใจจากประชาชน
ที่ส่งมายังโรงพยาบาลรามาธิบดีนับพันใบเนี่ย

โดยคุณพ่อสงวนแล้วก็คุณแม่พิษสมัย

แล้วก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนบอกว่า
รู้สึกปลื้มใจทุกครั้งเลยนะคะที่ได้รับทราบ
ว่ามีกำลังใจดีรวมไปถึงความรู้สึกดีจากแฟนคลับ

แล้วก็ได้เปิดเผยถึงอาการของคุณปอด้วย
ว่าตอนนี้ตอบสนองได้ดีเหมือนที่ผ่านมา
หวังว่าอาการตอนนี้จะส่งสัญญาณ
ในทิศทางที่ดีขึ้นเรื่อยค่ะ
ในวิกฤตเช่นนี้มีคนที่แสดงออกอย่างนี้นะครับ

ผมว่าก็ก็ดีใจสุดๆนะครับ
คือการการปฏิกิริยาโต้ตอบ
การรับรู้ก็ก็ดีเหมือนกับที่เคยบอกพวกเราไปแล้วครับ

น่าจะดีนะครับ ก็น่าจะดีขึ้น
ขณะที่อาน้ำอ้อยสอนมนตรานะคะ
ผู้จัดการส่วนตัวก็เผยกับสื่อมวลชนค่ะ
ว่าอาการติดเชื้อที่ปอดของคุณปอดีขึ้น
ตับยังมีอาการดีซ่านแต่ยังไม่สุดลงนะคะ

เอ่ยปากชมที่พระเอกดังต่อสู้ไปพร้อมกัน
กับการรักษาทำให้ครอบครัวมีกำลังใจ

จึงเป็นเหตุผลให้ครอบครัวตัดสินใจ
ส่วนฝากคนบันเทิงค่ะก็มีนางเอกสาวร่วมค่ายอย่างสาวเบลล่ารานี
เดินทางมาเยี่ยมอาการป่วยของคุณปอค่ะ
ก็เผยว่ารู้สึกเบาใจนะหลังจากที่ได้พูดคุยกับคุณพ่อสงวน
แล้วทราบว่าอาการของนักแสดงรุ่นพี่นั้นดีขึ้นแล้วค่ะ